สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองนะครับ
ได้ขึ้นของราชในช่วงที่จักรวรรดิอังกฤษล่มสลาย
แล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นประเทศในเครือจักรภพ

การสร้างความเป็นหนึ่งเดียวภายในเครือจักรพบ
ทำให้ต้องเสด็จพระราชดำเนินไปหลายประเทศนะครับ
ฉลองครองราชครบ ยี่สิบห้า ปี หรือว่ารัชดาภิเษก
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในห่วงเวลาสำคัญ
ที่ทำให้เห็นว่าสมเด็จพระราชินียังคงเป็นที่เคารพรักของพระศกกรณิกร

และในช่วงเวลานี้เองครับที่มีผู้หญิงสองคน
ก้าวเข้ามาในชีวิตของพระองค์แล้วก็ส่งผลต่อพระองค์ในเวลาต่อมา
นั่นก็คือนางมากาเร็ดแทชเชอร์อดีตนายกรัฐมนตรี
และอีกคนก็คือเจ้าหญิงไดอาน่าพระมารดาของพระนัดดา
ซึ่งจะขึ้นเป็นกษัตริย์ในอนาคตครับ
หลังจากที่สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สอง
ทรงขึ้นครองราชในเดือนมิถุนายน สองพัน
พระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญในฐานะทรงเป็นประธานของเครือจักรภพในคราวเดียวกัน
ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปเยือนประเทศในเครือจักรภพทุกประเทศได้สำเร็จ
หลังจากที่ตั้งพระไทยที่จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนตั้งแต่ก่อนพระเจ้าจอร์จที่หกพระราชบิดา
จะเสด็จสวรรคตในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสี่ร้อย
โดยสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบสที่สอง
มอลตา และยิบรอลตาร์
โดยมีเจ้าชายฟิลิปในยุคแห่งเอดินโบระ
โดยเสด็จเคียงข้างตลอดเวลา
Of an empire, a rather creaking empire in the nineteen twenties and the nineteen thirties, into ลอเรนซ์ โกลแมน ศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์
และผู้อำนวยการของสถาบันวิจัยประวัติศาสตร์

สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจตลอดช่วงพระชนชีพของพระองค์
ก็คือการทรงปฏิรูปอาณาจักรให้รวมกันจนกลายเป็นเครือจักรพบ
โดยเฉพาะการที่พระองค์ทรงอุทิศพระองค์เพื่อประเทศอังกฤษ
เช่นเดียวกับที่ทรงอุทิศพระองค์ให้แก่เครือจักรพบอังกฤษ
นับเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุดของพระองค์
และแม้ว่าพระองค์จะทรงใช้เวลาส่วนใหญ่
ไปกับการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในต่างแดน
แต่สมาชิกราชวงศ์ก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน
ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สอง
มีพระประสูติการเจ้าฟ้าชายแอนดรูรัชทายาทลำดับที่สาม
และอีก สี่ ปีต่อมา วันที่ สิบ มีนาคม สองพัน
พระองค์มีพระประสูติการพระราชโอรสองค์ที่สี่

นับว่าพระองค์ทรงเป็นพระประมุขของประเทศพระองค์แรก
ที่มีพระประสูติการองค์รัชทายาทในระหว่างที่ทรงครองราช
นับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระราชินีนาฏวิคตอเรียในปีพศ
นอกจากนี้พระองค์ยังทรงสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญอีกมากมายในรัชสมัยของพระองค์
ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระองค์ได้ถวายการต้อนรับสมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะแห่งญี่ปุ่น
ในช่วงที่สมเด็จพระจักรพรรดิเสด็จพระราชดำเนินเยือนอังกฤษอย่างเป็นทางการครั้ง
เสด็จพระราชดำเนินไปเยือนสำนักวาติกัน เพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สอง
ขณะที่การเสด็จพระราชดำเนินเยือนออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธและเจ้าชายฟิลิป
ก็นับเป็นการสร้างแนวทางปฏิบัติใหม่ของสมาชิกราชวงศ์มาจนถึงปัจจุบัน
ด้วยการเสด็จพระราชดำเนินไปในที่ต่างท่ามกลางฝูงชน
เพื่อให้ประสบกนิกรมีโอกาสได้เข้าเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดมากขึ้น You meet people, they have an opportunity.
Talk to you. This has always been, I think, in the democratic age, uh, an important aspect of leadership. But she has done it uh, throughout. โกแมนมองว่าการที่พระองค์มีพระราชปฏิสันถารอย่างเป็นกันเองกับประชาชน
เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสในการเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด
นับเป็นพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล
ของพระประมุขในยุคประชาธิปไตย
ซึ่งพระองค์ท่านได้ทรงปฏิบัติเช่นนี้มาตลอด
และคิดว่ามันได้ผลดีเป็นอย่างมาก
ในปี สองพันห้าร้อย สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่ สอง
ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องทางการเมือง
เมื่อเกิดวิกฤตการณ์คลองสุเอส
ทำให้เซอร์แอนโทนีอีเดนนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น

เพื่อรับผิดชอบต่อความล้มเหลวในการจับมือกับฝรั่งเศส

ทำให้กลไกในการเลือกผู้นำคนใหม่หยุดชะงักลง
พระองค์จึงต้องทรงรับหน้าที่ในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ในที่สุดจึงโปรดกล้าวแต่งตั้งให้เฮโรแมคมิลแลนด์
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามที่ได้รับการถวายคำแนะนำ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นับเป็นปีที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่สำคัญ
ของสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองเช่นกัน
โดยในเดือนพฤศจิกายนสมเด็จพระราชินีนาฏ
ได้มีพระราชนัดดาองค์แรก
หลังเจ้าหญิงแอนมีพระประสูติการพระโอรสปีเตอร์ฟิลิปส์

ก็เพิ่งมีการจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี
เสด็จขึ้นครองราชของสมเด็จพระราชินีนาฏอย่างยิ่งใหญ่
โดยชาวอังกฤษต่างร่วมเฉลิมฉลองวันสำคัญนี้อย่างปลื้มปิติ
ที่ทำให้มีผู้ว่างงานจำนวนมากไปชั่วขณะ
She was uh, doing a lot of different events, um, and she she I think เอียนเพลแฮมเทอร์เนอร์อดีตช่างภาพส่วนพระองค์เล่าว่า
ช่วงเวลานั้นทำให้สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบสที่สอง
ทรงเป็นองค์ราชินีของปวงชนอีกครั้ง
เพราะในช่วงเวลานั้นดูเหมือนประชาชนจะหลงลืมราชวงศ์อังกฤษไป
โดยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความจำเป็นในการมีสมเด็จพระราชินีนาถ
รวมทั้งค่าใช้จ่ายของพระองค์
แต่การจัดงานครั้งนั้นสะท้อนว่า
ประชาชนยังคงมีความจงรักภักดีและทราบซึ้งในพระกรุณาธิคุณ
เห็นได้จากประชาชนหลายหมื่นคนที่ออกมาร่วมรับเสด็จพระองค์ในวันนั้น
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อังกฤษก็ได้มาร์กาเร็ต แทตเชอร์ มาเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศ
แทนที่เจมส์ คัลลาอาน It was cool, I think, because um, Margaret Thatcher was sometimes held to have increased social tension.
ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากการปกครองประเทศของนางแทชเชอร์ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปี
ที่ได้สร้างความตึงเครียดในประเทศมากกว่าการพยายามรวมใจให้คนในชาติเป็นหนึ่งเดียว
หรือสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้น
โดยเฉพาะเหตุการณ์ประท้วงของคนงานเหมือง
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพัน

สามัคคีของคนในชาติ
ตลอดช่วงของการครองราชยาวนาน หกสิบสาม ปี
สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบสที่สอง
ได้มีโอกาสทรงเข้าร่วมพิธีเสกสมรส
ของพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้งสี่พระองค์
ซึ่งก็รวมถึงคู่ของเจ้าฟ้าชายชาวส์
มกุฎราชกุมารและเลดี้แดอาน่าสเปนเซอร์

สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เด็กดีชาย
พระราชพิธีเสกสมรสระหว่างเจ้าฟ้าชายชาวส์
และเจ้าหญิงไดอาน่าในเดือนกรกฎาคมปีนั้น

มีผู้ชมถ่ายทอดสดพระราชพิธี

กล่าวคำปฏิญาณที่มหาวิหารเซ็นต์พอล
ทางโทรทัศน์ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านคน
ฮัมเทอร์เนอร์อดีตช่างภาพส่วนพระองค์เล่าว่า
การที่ไดอาน่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์
เสมือนการได้สูดอากาศสดชื่นอีกครั้ง
จากเดิมที่สมาชิกราชวงศ์ต้องนิ่งขรึม
เจ้าชายฟิลิปจะพยายามเปลี่ยนแปลงขนบธรรมเนียมบางอย่าง

ก็ไม่อนุญาตให้ทรงเปลี่ยนแปลงใดได้

ถือว่าเป็นการสร้างความสดชื่นให้แก่ราชวงศ์นี้เป็นอย่างมาก